คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าพูดถึงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา

เปิดให้ประชาชนตั้งแต่รอบนั้นที่ให้เข้าไปลงนาม
รวมถึงได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ก็มีประชาชนเดินทางไปบริเวณพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมาก

ซึ่งก็แน่นอนนะคะเมื่อมีประชาชนจำนวนมาก
อาจจะส่งผลให้กระแสไฟฟ้าขัดข้องได้
แต่ก็หน่วยงานอย่างการไฟฟ้านครหลวงค่ะ
อำนวยความสะดวกไปบริการดูแลประชาชน

เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
อาทิตย์ตกดินแสงไฟที่การไฟฟ้านครหลวงร่วมกับกรุงเทพมหานครบริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงได้ส่องสว่างทันทีเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ารวมถึงเหล่าจิตอาสา
ที่มาตั้งซุ้มให้บริการกว่า หนึ่งร้อย ซุ้ม
มาให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยการไฟฟ้านครหลวงได้ติดตั้งไฟแสงสว่าง
และไฟประดับหน้าพระบรมชายาลักษณ์
ในบริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
และตลอดเส้นทางที่มีการประดับผ้าขาวดำ
สิ่งสำคัญคือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย

ระบบการจ่ายไฟจะตัดอัตโนมัติทันที
เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง
คอยอำนวยความสะดวกรอบบริเวณสนามหลวง